จากเหตุใหญ่ที่เกิดขึ้นที่เพชรบุรีนะครับ
เราจะมาดูสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้เลยนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเรานะคะอยู่ที่
หมู่บ้านที่เกิดเหตุหมู่บ้านกรุงเพชรวิลล่า

จากผู้สื่อข่าวของเราคุณภูริพัฒน์บุญนิน

ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเพิ่งเดินทางมาเก็บวัตถุพยาน
เมื่อช่วงเวลาประมาณสิบนาทีที่ผ่านมานะครับ
โดยจากภาพด้านหลังคุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่า

ยังมีตำรวจพิสูจน์หลักฐานจากศูนย์พิสูจน์หลักฐานเจ็ด
รวมไปถึงสูตรพิสูจน์หลักฐานของจังหวัดเพชรบุรี
เดินทางมาเก็บวัตถุพยานที่บริเวณจุดเกิดเหตุด้วย
โดยนอกเหนือจากพวกปอกกระสุนปืนเอ่ยอะไรต่างเอ่ย
ยังมีความพยายามในการที่จะหาวิถีกระสุน
ที่คนร้ายใช้ก่อเหตุยิงในครั้งนี้
ด้านขวามือของผมนี่จะเป็นบ้านพักของคนก่อเหตุนะครับ

ส่วนบ้านซ้ายมือก็จะเป็นบ้านพักของผู้เสียชีวิตเอง
แต่อีกหนึ่งจุดที่ผมอยากพาคุณผู้ชมมาดูครับ
คุณผู้ชมครับคือบริเวณจุดด้านหน้าบ้านของป้าคนหนึ่ง
ผมสัมภาษณ์มาเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นข่าวในตอนนี้นะฮะ
ตรงจุดนี้คือศพของผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งคนคือเบล
แล้วก็อีกห่างกันประมาณ สองถึงสาม เมตร
ก็คืออีกหนึ่งศพก็คือนายโอ๊ต
ซึ่งเป็นคู่อริกันของคนก่อเหตุเองที่ถูกยิงเสียชีวิตตรงนี้
บริเวณจุดนี้ยังคงมีกองเลือดตั้งอยู่เป็นจำนวนมากนั่นเองนะครับ
ตลอดทั้งวันของช่วงเช้าและช่วงสายของวันนี้
ชาวบ้านใกล้เคียงของบ้านพักคนเกิดเหตุ
ต่างพากันเข้าสำรวจความเสียหายบ้านของตัวเอง
หลังจากที่ตำรวจถอนกำลังออกไปแต่บ้านพักของคนก่อเหตุนั้น
ตำรวจยังคงตรึงกำลังเอาไว้ไม่ให้คนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไป
โดยนำเอาตำรวจสายตรวจยืนคอยควบคุมอย่างแน่นหนา
ซึ่งจากการสังเกตด้านนอกของทีมข่าวนะครับพบว่า
บ้านพักของคนก่อเหตุนั้นกระจกแต่ละบานทางด้านหน้าของบ้าน
และบริเวณด้านข้างบ้านทั้งชั้นหนึ่งและชั้นสองนั้น
ถูกยิงจนแตกละเอียดทั้งบานและมีรูกระสุนปืนทั้งในตัวบ้าน
และกำแพงบ้านจนเรียกได้ว่าพุนไปทั้งหลังนั่นเองนะครับ
โดยระหว่างที่ทีมข่าวสำรวจอยู่ก็พบแม่ของคนก่อเหตุ
เปิดประตูออกมาจากด้านในซึ่งตัวบ้านหลังนี้น่าจะทะลุ
กับด้านของบ้านที่อยู่ติดกันซึ่งตัวของแม่คนก่อเหตุนั้น
เปิดประตูบ้านให้กับญาติเพื่อที่จะพยายามเข้าไปด้านใน
แต่ตำรวจยังคงคุมพื้นที่ไว้เพื่อรอตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
ตรวจสอบอย่างละเอียดซึ่งสีหน้าของแม่คนก่อเหตุนั้น
ยังคงมีความเครียดอยู่นะครับและไม่ได้เปิดเผยเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ให้กับทีมข่าวทราบแต่อย่างใดทีมข่าวเราไปพูดคุยกับเพื่อนบ้าน
ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านของคนก่อเหตุเพียงประมาณสิบเมตรนะครับ
เป็นบ้านหลังที่คนเคาะร้ายมาเสียชีวิตอยู่หน้าบ้านถึงสองศพ
โดยเขาบอกนะครับว่าเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายได้ยินเสียงปืนดังขึ้น
ก็เลยมองผ่านกระจกหน้าจากบ้านไปซึ่งเห็นคนก่อเหตุเอาปืนไล่ยิง
คู่กรณีไม่ต่ำกว่าสิบนัดก่อนที่คนเสียชีวิตร่วงลงจากรถจักรยานยนต์
ส่วนอีกคนล้มลงนอนเสียชีวิตขณะนั้นตัวเขาเองคิดว่ามีการไล่ยิงกันและคนร้ายหลบหนีไปแล้ว
ออกจากบ้านมาเพื่อไปเรียกบ้านฝั่งตรงข้ามซึ่งอยู่ตรงข้ามบ้านของคนก่อเหตุเอง
เพราะว่าจะให้มาช่วยดูศพนั่นเองแต่ในจังหวะนั้นที่เจ้าของบ้านหลังนี้ไปบ้าน
ไปหน้าบ้านของคนก่อเหตุนะครับปรากฏว่าเสียงคนก่อเหตุตะโกนออกมาจากบ้านในบ้าน
ว่าป้าป้าเข้าบ้านอยากตายอีกศพหรือไงซึ่งตอนนั้นคุณป้าบอกว่าตกใจมาก
จึงรีบเข้าบ้านและปิดบ้านทันทีหลังจากนั้นได้ยินเสียงปืนดังขึ้นต่อเนื่อง
คาดว่าหลังจากที่ตัวเองเข้าบ้านไปพนักงานส่งของน่าจะเข้ามาส่งของภายในซอย
จนกระทั่งถูกยิงเสียชีวิตไปด้วยฟังเสียงของป้าข้างบ้านกันครับ
ก็นอนอยู่ในบ้านพอหลับตีตีตีหนึ่งสิบสาม พอป้าจะดูทีวีอยู่
ก็ตำรวจก็มาเนี่ยยิงเตี้ยงเตี้ยงอะไรนะ แล้วก็ถอยไป
พอตีหนึ่งห้าสิบมาอยู่ตลอดจนตีสี่อะตาก็แอบมองตรงเนี้ย
ก็ไม่ได้นอนพอเห็น ตำรวจจะคุยเสียงดังตัวแรกเงียบ
ตัวของคนก่อเหตุนั้นได้หลบหนีเข้าไปอยู่ในบ้าน
แต่มีการเปิดเพลงทำขวัญนาคออกมาจากภายในบ้านอย่างเสียงดังนะครับ
อยู่นานสองนางและเสียงดับไปซึ่งตลอดทั้งวันที่มีการปฏิบัติการ
คุณป้าท่านนี้ไม่ได้ย้ายออกไปไหนนะครับยังคงหลบอยู่ภายในบ้านตลอดทั้งคืน
ซึ่งคุณป้านั้นยอมรับเขาว่าหวาดกลัวมากเพราะต้องอยู่กับความมืด
และไม่กล้าเปิดไฟเพราะกลัวนะว่าคนร้ายนั้นจะรู้ว่ามีใครอยู่ในบ้าน
ซึ่งป้ายังบอกอีกนะครับว่าภาพทุกอย่างนั้นยังคงติดตาอยู่
คุณผู้ชมครับขณะที่ศพของผู้เสียชีวิตทั้งสี่ศพนั้น
ถูกนำส่งที่โรงพยาบาลพระจอมเก้าเพื่อชนะสูตรพลิกศพตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณตีห้าของวันนี้นะครับ
โดยเป็นเหยื่อของผู้เคาะร้ายสามศพคือนายพิสิทธิ์นายรัฐกรและนายสิริพัฒน์
ซึ่งตัวของนายสิริพัฒน์นั้นล่าสุดนั้นทราบข้อมูลว่าเป็นพนักงานส่งพัสดุของบริษัทเอกชนนะครับ
ไม่ใช่รายเดอร์ตามที่เป็นข่าวโดยทั้งสามศพนั้นถูกยิงที่ศีรษะและลำตัวหลายนัด
ส่วนอีกหนึ่งศพคือศพของคนก่อเหตุเองคือนายอนุวัฒน์แหวนทองถูกยิงที่ขมับและลำตัว
โดยเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลให้ข้อมูลนะคะว่าจากการตรวจสอบสภาพศพทั้งสี่ราย
ศพเหยื่อผู้เคาะร้ายสามรายนั้นถูกกระสุนเข้ายิงเข้าที่ศีรษะและลำตัวไม่ต่ำกว่าสิบนัด
ส่วนศพก่อเหตุกระสุนยิงเข้าที่ขมับและลำตัวยังไม่ทราบว่าจำนวนกี่นัด
ขณะนี้นั้นรอชนะสูตรศพอย่างละเอียดโดยคาดว่าจะสามารถชนะสูตรได้ในเวลาประมาณช่วงเที่ยงของวันนี้
และแต่ละศพนั้นใช้เวลาในการชนะสูตรประมาณสองชั่วโมง
ซึ่งครอบครัวของผู้เสียชีวิตนั้นสามารถเดินทางมารับศพที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้า
เพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนาได้ในช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาของวันนี้ครับ
คุณผู้ชมครับขณะนี้ทางตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
ก็ยังคงเก็บวัตถุพยานอยู่บริเวณที่เกิดเหตุอย่างละเอียดอย่างที่ผมรายงานไปนะครับ
ตอนนี้ใช้กำลังของตำรวจพิสูจน์หลักฐานเจ็ด
รวมไปถึงสำนักงานพิสูจน์หลักฐานจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติเอ่ย
ก็ลงมากำกับติดตามในการเก็บวัตถุพยานในบริเวณจุดนี้ด้วย
อย่างที่บอกไปครับว่าตอนนี้ญาติของผู้เสียชีวิตนั้นยังคงรอรับศพอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
ซึ่งช่วงบ่ายทางเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลนั้น
ยังจะสามารถที่จะให้ญาตินั้นรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาได้ครับ
ความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่ครับ